พรุ่งนี้ไม่ได้รอดูทนมานานแล้ว
สารเด็กใช้เขาทำงานหามรุ่งหามค่ำ
ตัวเองสบายได้เงินไม่ยอมจ่าย

ปี๊ดมาก เดือดมากคุณผู้ชมใต้คอมเมนต์แน่นมากนะคะ
แล้วเมื่อวานพี่แจ๊กกะรีนไปเกะการายการ

คนคอมเมนต์คนเข้าไปถามเยอะมากจริงนะคะ

บอกกับพี่แจ๊กกะรีนเลยแบบพี่หนูทนมานานแล้ว
ค่ำเนี่ยเอาโชว์หลักฐานให้ดูเลยนะว่าเป็นใครนู่นนั่นนี่เนี่ยเล่าให้ฟังยาวเหยียดเลย
ทีนี้หลายคนก็อยากรู้กันนะว่าเธอเป็นแบบมันเป็นใครกันแน่
ซึ่งนะคะจ๊ะก็ลบโพสต์นั้นไปนะคะแล้วก็โพสต์เคลียร์อีกครั้งว่า
ลูกน้องเธอได้เงินคืนแล้วฮ่าโล่งแล้วนะนี่นะคะ
ล่าสุดก็อย่างที่บอกไปเนี่ยค่ะบอกว่าที่ออกมาโพสต์เนี่ยค่ะ
จ๊ะออกมาโพสต์เพราะว่ารู้สึกว่าน้องเนี่ยไม่ได้รับความยุติธรรมค่ะ
คนเราทำงานเหนื่อยอย่างที่บอกไปเลยมันก็ต้องเต็มที่
แต่ทำไมแบบคือทำงานเต็มที่แล้วเงินไม่ได้เต็มที่อย่างที่บอกไว้อะค่ะ
จึงต้องขอโพสต์เตือนค่ะส่วนจะบอกหรือไม่บอกว่าเป็นใครหรือเปล่านะคะคุณผู้ชม

ลูกน้องได้เงินแล้วอะไรที่เรานำพามาให้ลูกน้องเราอะ
เราก็ไม่อยากให้ลูกน้องเราเสียความรู้สึกหรือเดือดร้อน
เราก็แสดงความที่เป็นแบบว่าเราเป็นหัวหน้าหรือว่าลูกพี่อะไรอย่างนี้
เราปกป้องได้แค่นั้นเอง จะไม่บอกว่าเป็นใคร
ก็ได้คือที่เราโพสต์แล้วอยากได้เงินให้ลูกน้องไง
แค่นั้นเองพอได้เงินก็จบ
คือสดร้อนเลยคุณผู้ชมเมื่อวานคือจ๊ะโพสต์วันก่อนใช่ไหมคะ
แล้วเมื่อวานไปเจอปุ๊บพอโพสต์ปั๊บนะคะคือเขาโอนเงินมาให้ลูกน้องเลย
ก็เล่าให้ฟังคือลูกน้องมันเหนื่อยแล้วว่าติดไม่ได้ติดแค่ครั้งเดียวมันติดยาวเหยียดเลยอะ
แล้วคนที่เป็นแบบว่าลูกหนี้เนี่ยคนที่จ้างงานไปเนี่ยก็อยู่ในแวดวงนี่แหละ
คนกันเองไม่น่าทำกันแบบนั้นเลย
จริงคนทำงานเขาก็อยากได้เงินเนาะเหมือนเราอะ